รู้กันด้วยเรื่องของผลมงผลไม้
ที่ขึ้นชื่อของเราอย่างทุเรียน

ผมว่าคุณผู้ชมชอบมากมายหลายชนิดหลายพันนะครับ
ที่มาที่ไปอะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังติดตามเลยกับช่วงคุณชนะอยากเล่า

มันหมายถึงสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์

ครับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะครับเขาเป็นผู้ออกให้

ดิฉันอยู่ศรีสะเกดทุเรียนภูเขาไฟ

บ่งบอกว่านี่มาจากดินภูเขาไฟที่ศรีสะเกด

บ้านดิฉันบ้านดิฉันอยู่ลาดพร้าว

มันเกี่ยวอะไรทุเรียนลาดพร้าวไม่มี

ทุเรียนบางชนิดผมไม่เคยได้ยิน

แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้จักจริง

รู้จักกับพันธุ์นี้นะครับทุเรียนชะนี
เฮ้ยคุณชนะรู้จักอยู่แล้วชะนี
แต่ ชะนีเกาะช้าง คุณเคยได้ยินไหมล่ะ
ทุเรียนชะนีเกาะช้าง ไม่ได้ไปเกาะช้างเป็น ชะนีเกาะช้าง
คุณลองคิดลูกชะนีเกาะช้าง
มันคือทุเรียนไม่ใช่ชะนีมาเกาะกับช้างแปน ค่ะ
มันอยู่ในพื้นที่อำเภอกเกาะช้างจังหวัดตราด
ก็คือเป็นทุเรียนพันธนีลักษณะปลูกที่เกาะช้างจังหวัดตราด

ละเอียดครับแห้งเหนียวสีเหลืองเข้มไปจนถึงสีเหลืองอมส้ม
รสชาติมันจะหวานแล้วกลิ่นหอมมาก
อันนี้จริงกลิ่นนี่มันพิสูจน์กันได้ว่ามันหอมจริงนะครับ

ทุเรียนต่อไปที่จะให้ดูกับทุเรียนในวงระนอง
ย้ำอีกทีนะฟังแล้วงงนะ ทุเรียนในวงระนอง อะไรนะ ค่ะ

มันเป็นทุเรียนพันหมอนทองที่ทรงกลมรี
มีร่องภูที่มันชัดเจนอย่างนี้เลย

และปลูกในพื้นที่ตำบลในวงเหนือ
และตำบลในวงใต้ของอำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง

ใช่ครับอาจจะฟังแล้วเออชื่อมันแปลก
ใช่มันในข้างในไหนวงกลมหรือวงอะไร
ในวงของระนอง
ทุเรียนต่อไปนะครับก็คือทุเรียนสาลิกาพังงา
อันนี้ไม่เคยหนักเลย
ทุเรียนสาลิกาพังงา เป็น แบบนี้ อุ้ย ดูหนามเขาดิ
หนาม เขาแบบ ถี่ๆ แหลมๆอะหนามมัน ถี่ๆเนอะ เออมันจะถี่ๆ หน่อย
แล้วเป็นยังไงทุเรียนพันธุ์นี้เป็นพันธุ์เมืองของจังหวัดพังงาเลยนะ
คำว่าสาลิกาคือเป็นชื่อพันธุเรียนพื้นเมืองของจังหวัดพังงา
คนท้องถิ่นในยุคนั้นนิยมเปรียบเปลยความอร่อย
มันเหมือนกับงอยปากของนกสาลิกาที่มีเสียงไพร
ร้องยังไง ไม่ใช่แหละ อ๋ออันนี้นกสาลิกา
ไม่น่าให้ร้องค่ะ พันธุ์อื่นยังมีอีกเยอะ

เพราะว่ายังไงรู้ไหมทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาได้ประกาศขึ้นทะเบียนสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ไปดูเพิ่มเติมในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันได้นะจ๊ะ
และกระทรวงพาณิชย์มีเป้าหมายจะส่งเสริมและยกระดับผลิตภัณฑ์จากชุมชนต่างๆในประเทศไทยอีกเพียบเลย
คือเป็นการสร้างมูลค่าทางการตลาดนะครับได้มากเท่าไหร่รู้ไหม
ล้านบาท สามารถสร้างมูลค่าได้ขนาดนี้
รวมทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบรายการ

เรื่องดีมาเล่าสู่กันฟังให้พี่น้องเกษตรกรไทยรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจรู้สึกมีความหวังกัน
แล้วอะไรแปลกแบบนี้เราสามารถส่งมาให้เราทางซุปเปอร์ตำบลได้ไหม
เดี๋ยวเราเล่ารายละเอียดนะแต่ว่าเนี่ยเริ่มมาก็น่าสนใจแล้วนะคะ